ถามความสงสัยในใจของหลายคนว่า
เราใช้การผสมสูตรของวัคซีนมาได้ผลจริงหรือเปล่า

หมอยงบอกว่ามันมีผลการวิจัยว่า

โดยบริษัทในจีนว่ามีมาตรฐานในการผลิตระดับสากล
มีความปลอดภัยมีประสิทธิภาพอนุมัติให้ใช้ใน
ได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกครับนะฮะ
ข้อดีคือสามารถป้องกันการติดเชื้อโดยเฉพาะสายพันธุ์อัลฟ่าได้
ย้ำว่าป้องกันสายพันธุ์อัลฟ่าได้
ไม่ใช่เดลต้าหรืออินเดียนะฮะแต่เป็นอัลฟ่า
แล้วก็ป้องกันปอดอักเสบได้ แปดสิบห้า

กำลังจะฉีดมั่นใจและคลายความวิตกกังวลได้
อันนี้เป็นการออกมาให้ข้อมูลของ
แพทย์โอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
ขณะที่หมอยงศาสตราจารย์ในแพทยงผู้วรวรรณ
หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยา
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ออกมาโพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้ ในหัวข้อที่ว่า
การให้วัคซีนลูกผสมจีนผสมฝรั่ง
ง่ายก็คือว่าฉีดวัคซีนเชื้อตายครบสองเข็ม
ภูมิต้านทานจะขึ้นเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหน่วย

ตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่ทำอยู่ที่ฉีด
พบว่าภูมิต้านทานมันสูงขึ้นมาเป็นหนึ่งหมื่นหน่วย
อันนี้เป็นข้อมูลที่หมอยงโพสต์ให้ข้อมูลไว้ในเฟซบุ๊ก
ส่วนในแพทย์มนูลีชเวงวงหมอของโรงพยาบาลวิชายุทธ์

เพราะยังไม่มีผลการทดลองทางคลินิกรองรับ
และหวั่นจะเกิดอันตรายสำหรับผู้สูงอายุ
ธิภาพแน่นอนคุณผู้ชมพอเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ไปชาวเน็ตมาแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นจัดแคมเปญเลยละกัน

ควรได้รับการฉีดวัคซีนที่ดีที่สุด
พร้อมกับแชร์ภาพเรารักเหล่าทัพไทย

อันนี้เป็นชาวเน็ตเขาทำกันนะคุณผู้ชมนะฮะ
ก็เป็นการที่ออกมาลักษณะคือแซะกันไปแหละ
ชาวเน็ตก็เลยก็พ่วงกับประเด็นนี้เข้าไป
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นเอกสารของกรมสารบันทหาร
ของกองบัญชาการกองทัพไทยที่มีการทำหนังสือไปทางสภากาชาติ
เพื่อขอโมเดอร์น่าไปฉีดให้กับกำลังพลและครอบครัว

ก็ถ้าคุณหมอบอกว่าซิโนแวคมันดีก็เอาอันนี้ไปฉีดแล้วกัน
ก็ผุดแฮชแท็กขึ้นมากัน อะไรแบบนี้นะฮะ